เออ กองหลัง
ของทีมที่คิดว่าน่าจะเป็น
เต็งแชมป์พรีเมียร์ลีก

พี่เจเราต้องร่วมมือกัน ตรงหลัง
ครับลิเวอร์พูล

มีแก้วขวางอยู่ ไอ้แก้วบ้าเอ้ย อะ

เนี่ยเห็นป่ะแล้วหมูบอกแล้วเราเล่นเราก็แพ้

กองกลางเล่นในสเปน

กลางกองกลาง ดูแล้ว กองหลัง
ที่เพิ่งย้ายมาพรีเมียร์ลีกสดๆร้อน

เออ

โอ้ ช่วยดี อันนั้นนะ
เอา เอาตอบเลย อ่า อ่า หนูหนูหนูไอ้ที่ย้ายโดนยืมตัวไป เนี่ย

มา The Match ด้วย อ่า อ่า อ้าว

เออ บอกเป็นดัตนี่ก็ร้อยตอบแล้วอะตอบก็ได้ ตอบก็ได้นี่ปล่อยแล้วนะเคยอยู่แมนยูเป็นฮอลแลนด์

เล่นได้ทั้งกองกลางกองหลัง

เล่นในพรีเมอร์ลีกอยู่ในลอนดอน
มา มา เอามาดิเอามาดิเดี๋ยวนี้

มา กดละอะมาบอย

รอดเฉยเว้ยกูรอดแล้ว

เราแบบว่าโกงเขาขนาดนี้